คุณผู้ชมคะมาดูโอ๊ตบินเดี่ยวหน่อยค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่านุ่มโอ๊ตนี่เขาเป็นนักบินอยู่ในสหรัฐ
แล้วเขาสามารถบินเฮลิคอปเตอร์บินเดี่ยวแบบนี้
ใน สี่สิบแปด รัฐที่อยู่ติดกันใช้เวลาน้อยที่สุดในโลกค่ะ
ผู้ชายคนนี้คือคุณโอ๊ตหรือว่านายโยซึเกะฉัดมาลีรัตน์ค่ะ
เป็นนุ่มไทยที่เป็นนักบินอยู่ในสหรัฐ
เขาประสบความสำเร็จบินเดี่ยวแบบนี้
เฮลิคอปเตอร์ผ่าน สี่สิบแปด รัฐที่อยู่ติดกันของสหรัฐอเมริกา
ใช้เวลาน้อยที่สุดในโลกค่ะ ครับ
วันกับอีกสิบสี่ชั่วโมงห้าสิบเก้านาที
นี่เรามีโอกาสได้เห็นภาพในเครื่องของเขานะสวยนะ
ใช่แล้วคิดดูสิคุณโอ๊ตเห็นด้วยสองตาของคุณโอ๊ตเอง

ได้เห็นทัศนียภาพที่สวยงามก็คงจะไม่เหงาเท่าไหร่
สื่อท้องถิ่นหลายสำนักในสหรัฐค่ะก็ไปสัมภาษณ์คุณโอ๊ตเลย

ระหว่างเส้นทางผมประทับใจกับทัศนียภาพที่สวยงามเหนือพื้นดิน
ความสูงประมาณ ห้าร้อยถึงสองพัน ฟุต
บอกว่าเส้นทางการเป็นนักบินของผม
ผมมุ่งมั่นฝึกบินมาเป็นพันชั่วโมงบินเลยนะ
ช่วงที่ผมบาดเจ็บจากการเล่นยิมนาสติก
ผมมีความมุ่งมั่นว่ายังไงก็จะต้องเป็นนักบินสายการบินให้ได้
หรือว่าเป็นนักบินเฮลิคอปเตอร์ตำรวจดับเพลิงหรือว่ากู้ชีพอะไรแบบนี้ค่ะ
เพราะปัจจุบันนี้มีความขาดแคลนนักบินอาชีพ
แล้วก็อยากที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทย
สนใจเรื่องการบินให้ทำตามความฝันของตัวเอง

คือจริงมันไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทางเท่าไห